ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในบ้านเราวันนี้คงไม่มีเรื่องไหนร้อนแรงไปกว่าการที่ผู้บัญชาการทหารบกได้ใช้เวทีในการบรรยายพิเศษหัวข้อแผ่นดินของเราในมุมมองของฝ่ายความมั่นคง
พร้อมกับประกาศจุดยืนไม่ยอมให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งอย่างเด็ดขาด

พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงในการบรรยายพิเศษในหัวข้อแผ่นดินของเราในมุมมองของฝ่ายความมั่นคง
โดยเชิญสื่อมวลชน ดารานักแสดงและข้าราชการ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมฟังด้วย
โดยเท้าความถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบูรพกษัตริย์เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยให้เป็นเอกราชได้จนถึงทุกวันนี้
พร้อมกล่าวตอนหนึ่งถึงความวุ่นวายในประเทศรวมไปถึงความเคลื่อนไหวในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ว่าใครจะแก้ไขอย่างไรไม่ขัดข้องแต่ต้องไม่แตะมาตราหนึ่ง
เพราะประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกมิได้ ผมเป็นตัวแทนของทหารแล้วก็ ประชาชนที่
ติ ไม่ได้บอกว่ารัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ แต่มาตรานี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เกี่ยวกับเลือดเนื้อ ชีวิต ของบรรพบุรุษ ที่รักษาขวานทองแผ่นนี้ไว้ ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีวันนะครับจะแก้มาตราอะไรก็แก้ ถ้าแก้มาตราที่หนึ่งก็จะกระทบมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
นี่คือความชาญฉลาด ของพวกนักวิชาการ ที่ไม่พูดตรงๆออกมาว่าอยากทำอะไร อยากแก้อะไร
จึงยกประเด็นมาตราหนึ่ง หากประเทศไทยไม่ใช่ราชอาณาจักรแผ่นดินถูกแบ่งแยก

ผู้บัญชาการทหารบกยังตำหนินักการเมืองไทยที่ไปปรากฏตัวร่วมกับแกนนำม็อบที่ฮ่องกง
โดยระบุว่าวันนี้ไม่มีใครอยากไปฮ่องกงเพราะมีเหตุการณ์วุ่นวาย
แต่ก็มีบางคนเดินทางไปและไม่แน่ใจว่ามีการวางแผนสมคบคิดอะไรกันหรือไม่
ในโจชัวหว่องนั้นมาเมืองไทยไม่รู้กี่รอบ มาพบกับใคร
มาคบกับไอ้บุคคลประเภทไหน
การพบกันนั้นมีวาระซ่อนเร้น วางแผนคบคิด ทำอะไรกันอยู่หรือเปล่า
แถมยังขณะเกิดเหตุที่ฮ่องกงมีความวุ่นวาย ไปเยี่ยมเหมือนกับให้กำลังใจ ให้การสนับสนุน
พร้อมยอมรับด้วยว่าปัจจุบันกองทัพต้องรับมือกับการทำสงครามลูกผสมหรือไฮบริดวาแฟร์
จากกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ใช้เครื่องมือในหลายรูปแบบทั้งการโฆษณาชวนเชื่อ
โจมตีทางไซเบอร์ใช้การทูตสงครามเศรษฐกิจกำลังทหารปกติ
และกองกำลังที่ไม่ใช่ทหาร
จากนี้จึงขึ้นอยู่กับคนไทยทั้งประเทศว่าจะฝากอนาคตไว้กับคนเหล่านี้หรือไม่
หรือสุดท้าย ท่านจะเชื่อนักธุรกิจ เจ้าของโรงงาน ที่เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทอง
ชีวิตไม่เคยลำบาก เหมือนพวกฮ่องเต้ซินโดรม
เคยชุมนุมร่วมกับคนเผาบ้านเผาเมือง สมคบคิดกับชาวต่างชาติ ชักศึกเข้าบ้าน
เจาะพฤติกรรมล้างสมองคนรุ่นใหม่ เพื่อเป็นฐานให้กับตนเข้าสู่การเมือง
ไทยรัฐทีวี รายงาน